สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
วันนี้สมชื่อวันศุกร์นะคะไม่ใช่มีความสุขแต่อากาศร้อนจนสุขเลยค่ะ
แม้ว่าอุณหภูมิสูงสุดที่วันนี้เทอร์โมมิเตอร์วัดได้จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ว่าดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้เกือบแตะหกสิบองศาเซลเซียสนะคะ
ประกอบไปด้วยพื้นที่บางนาชลบุรีภูเก็ตอุณหภูมิโดยเฉลี่ยสามพื้นที่นี้จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่องศาเซลเซียสค่ะ
เกิดจากช่วงนี้ประเทศไทยมีคลื่นความร้อนแผ่เข้ามาปกคลุมนะคะ
และหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย
ลมทะเลพัดพาเอาความชื้นเข้ามาค่ะ
ทำให้ประเทศไทยช่วงนี้ยังคงร้อนอบอ้าว
และมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันนะคะ
ฝนวันนี้ค่อนข้างน้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ
อยู่ที่ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
กรุงเทพมหานครอากาศร้อนจัดในช่วง สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสามค่ะ
ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม
สำหรับการจ่ายค่าบินน้ำปลาปลาและบินค่าไฟค่ะ